ทีมข่าวของเรายังตามเรื่องเหตุสลดที่เกิดขึ้น
ครอบครัวของเฮียตีที่เป็นเจ้าของเต็นต์รถมือสอง
รมควันเสียชีวิตยกครัวอยู่ภายในห้องนอน
เฮียตี แม่ พี่สาว ภรรยา และน้องวินเนอร์ลูกชายของเฮียตีอายุแค่สิบสามปี ค่ะ
จากการตรวจสอบข้อมูลมานะคะ
เบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่าน่าจะฆ่าตัวตายตั้งแต่คืนวันพุธที่สิบเก้ากุมภาพันธ์

สาเหตุเป็นปัญหาเรื่องของหนี้สินเรื่องของพิษเศรษฐกิจ
แล้วก็น่าสลดใจก็คือจากข้อมูลที่ได้มานะคะ
คือทุกคนในครอบครัวยกเว้นน้องวินเนอร์คนเดียวนะ
ตกลงกันพร้อมใจกันที่จะฆ่าตัวตายไปด้วยกัน
คือหารือกันแล้วประชุมกันแล้ว
แล้วก็มีการแยกย้ายกันไปเตรียมการนะคะหลายๆอย่าง
น้ำแล้วก็มีสุนัขตายไปหกตัว

เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะมีเรื่องรายละเอียดเหมือนกันว่าตกลงหนี้ที่เฮติเป็นอยู่มันเยอะมากขนาดไหน
แล้วทางฝั่งครอบครัวเองเนี่ยเขามองว่าตกลงมันคือการฆ่าตัวตายหรือมันคือการบีบ
กดดันจนต้องทำแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันนะคะ
แต่สำหรับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นค่ะทางครอบครัวเนี่ยได้มีการเชิญดวงวิญญาณของเฮียตี
แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตในบ้านทั้งหมดซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะ
พิธีเชิญดวงวิญญาณเนี่ยพ่อของเฮียตีก็เป็นคน พาพระสงฆ์แล้วก็นำทีมมา
ที่จะทำพิธีนี้ให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
เขาทำ
แม่บ้าน เนี่ยค่ะ
คือนายทงชัยแป้นวงนะคะพ่อของนายกันตะพลแป้นวงหรือว่าเฮียตี
เจ้าของเต็นต์รถยนต์มือสองกันตะพลออโต้ที่อำเภอเมืองพิษณุโลก
ที่ตัดสินใจลาโลกนี้ไปพร้อมกับครอบครัวคือ
ภรรยาลูกชายพี่สาวแล้วก็คุณแม่ของเฮียตี
ซึ่งคุณพ่อเนี่ยทำใจไม่ได้เลยเพราะว่าต้องเสียทั้งภรรยาคู่ชีวิต
เสียทั้งลูกชายแล้วก็เสียทั้งลูกสาวไหนจะหลานชายไหนจะลูกสะพ้าย
คือไปหมดเลยในคราวเดียวกันนะคะ
คือพ่อของเฮียตีบอกว่าแทบจะไม่เหลือใครแล้วเนี่ยค่ะ
คือโอ้โหไม่รู้ว่าหัวใจจะเยียวยายังไงเลยนะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพ่อเฮียตีเนี่ยไม่ปักใจเชื่อว่า
ลูกแค่เป็นหนี้แล้วก็ฆ่าตัวตาย
เขารู้สึกว่าที่ที่ตอนต้นคลิปที่เขาบอกว่ามันเป็นใคร
ให้มาบอกมาอธิบายให้เตี๋ยฟังเดี๋ยวเตี๋ยจะจัดการ
คือคุณพ่อมองว่ามันน่าจะมีเหตุผลอื่นที่กดดันให้ครอบครัวของเขาต้องทำแบบนี้
สำหรับพิธีเนี่ยนะคะก็จะมีการนิมนต์พระสงฆ์จากวัดท่าตะเคียน
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกชายแล้วก็ครอบครัวที่เสียชีวิตภายในบ้าน
หลังจากที่รับศพจากนิติเวชโรงพยาบาลพระพุทธชินราช
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดท่าตะเคียน
ก็มีการจุดทูปบอกกล่าวอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปตอนต้นคลิปนั่นนะคะ
คุณพ่อพูดชัดเจนว่าใครเป็นคนทำไม่ต้องกลัวมัน
มันจะได้ไม่ไปทำกับใครอีก
แล้วก็ประโยคสุดท้ายคุณพ่อก็พูดด้วยความคับแค้นใจ
เสียงออกมาพร้อมน้ำตาเลยนะคะบอกว่าเตี๋ยจะฆ่ามันเอง
ซึ่งผู้สื่อข่าวบอกว่าวันนี้เท่าที่เห็นเนี่ย
สีหน้าของนายทงชัยพ่อของเฮียเตี๋ยเนี่ยอ่อนล้ามาก

ส่วนผู้หญิงที่เดินตามท้ายออกมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็คือแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านที่ผูกพันกับครอบครัวนี้คือดูแลกันมาตลอด
ก็ร้องไห้ไม่หยุดเหมือนกันเพราะว่าก็ทำใจไม่ได้นะคะ
แล้วนี่นะคะหลังจากทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเสร็จเรียบร้อยนะคะ
คุณพ่อคุณพ่อทงชัยค่ะพ่อของเฮียตีก็ไปที่วัดท่าตะเคียน
ก็ห่างจากบ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุประมาณแค่สองกิโลนะคะ
ก็จะมีการแยกกันในส่วนของการทำพิธีศพ
ทางฝั่งของเฮียตีก็คือพี่สาวเฮียตีแม่ของเฮียตีสามศพ
ก็จะมีการทำพิธีในที่เดียวกัน
ทางฝั่งภรรยาของเฮียตีกับน้องวินเนอร์ก็จะมีการทำพิธีในที่เดียวกันนะคะ
สำหรับสามศพจะอยู่ที่วัดนี้นะคะก็คือที่วัดท่าตะเคียน
ศพของเฮียตีศพของพี่สาวเฮียตี
และศพของแม่ของเฮียตีนะคะ
ส่วนอีกสองศพนะคะศพของภรรยาเฮียตี
และเด็กชายรัชตะแป้นวงหรือน้องวินเนอร์อายุสิบสามเนี่ยนะคะ

เพราะว่าวัดท่าตะเคียนบอกว่าห้าศพทางวัดรับเอาไว้ไม่ไหว
ทางวัดอาจจะไม่สามารถดำเนินการได้ก็เลยต้องแยกกัน บรรยากาศในงานเนี่ยค่ะญาติก็ได้ประดับตกแต่งลงอย่างเรียบง่าย เป็นสีขาวนะคะ
ระดับดอกไม้มีพวงหลีดเพื่อร่วมไว้อาลัย
กับการจากไปของครอบครัวนี้นะคะ
ส่วนที่วัดธรรมจักรตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิศนุโลก
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะญาติได้นำร่างของนางสาวยอดขวัญแป้นวง
และเด็กชายรัชตะแป้นวงหรือน้องวินเนอร์ ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
บรรยากาศยังโศกเศร้านะคะ
พี่สาวของนางสาวยอดขวัญ นางสาวอัชราพานนาค
พร้อมด้วยคุณพ่อจุดทูปบอกกล่าว
วิญญาณของลูกสาวและหลานชายได้มากินอาหารที่เตรียมเอาไว้
วันนี้ทางครอบครัวเตรียมอาหารจานโปรดของน้องวินเนอร์ค่ะ
เพราะว่าน้องวินเนอร์เวลาไปกินข้าวนอกบ้านสั่งเมนูนี้ตลอด

คุณพ่อของนางสาวยอดขวัญซึ่งก็เป็นคุณตาของน้องวินเนอร์ค่ะ
เปิดใจกับทีมข่าวของเราสั้นว่าครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับลูกสาวก็คือสิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
กินข้าวด้วยกันเพราะว่าเป็นวันเกิดพ่อ
ลูกสาวกับครอบครัวก็ดูเป็นปกติดีทุกอย่างนะคะ
ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยไม่นึกเลยว่าจะมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้
พ่อเองก็เอาของโปรดที่หลานชอบมาให้ค่ะแล้วก็เรียกลูกเรียกหลานมากิน
แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรก็มองแค่ว่าทั้งคู่ไปสบายแล้ว
วันที่สิบสี่ สิบสี่กุมภาไปกินวันเกิดพ่อไปกินอาหารกันแล้วก็คุยกันแค่นั้นแหละ ไม่มีเพราะเขามีเรื่องอะไรเขาจะคุยกับปอบีเขาพี่สาวเขาคนเดียว
ไม่บอกให้กินอาหารที่ลูกพี่สาวเขาซื้อมาให้ไม่มีอะไร ไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรกับลูกเลยใช่ไหม ไม่ครับเขามีปัญหาอะไรเขาไม่ได้คุยกับพ่อแล้วเขาคุยกับพี่สาวเขา
ด้านนางสาวอัชราก็บอกว่าพิธีบำเพ็ญกุศลศพ
จะมีการสวดพระอภิษฐรรมสามคืนคืนนี้เป็นคืนแรก
จะมีพิธีชาปนกิจในวันอังคารนะคะยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
ครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตเพราะผลชนะสูตรก็บอกแล้วว่า
ได้รับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จนเสียชีวิต
ส่วนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานางสาวอัชราพี่สาวของนางสาวยอดขวัญ
เขาจะมีเมนสำหรับสัตว์เลี้ยงอะค่ะบางวัดเขาจะมีเมนจัดเอาไว้ให้ก็มีการเผาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าครอบครัวเขารักมาก

เตรียมใจกันแล้วว่าเราจะจากโลกนี้ไปพร้อมกัน
ที่กล้าพูดแบบนั้นเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่
เขามีการตรวจสอบหาพยานหาข้อมูลหลักฐาน
ซึ่งมันเชื่อมโยงเหตุการณ์มาได้หมดเลยว่า
ทุกคนเตรียมการที่จะก่อเหตุนี้ด้วยกัน

แม่ของเฮียตีเนี่ยได้สั่งแม่บ้านบอกว่า

เจ้านายสั่งให้ไปซื้อก็ไปซื้อมาให้
จากนั้นวันที่สิบสองกุมภาพันธ์
มีข้อความที่ถูกเขียนเอาไว้ในโทรศัพท์ของคุณขวัญ
ภรรยาเฮียตีที่เขียนไว้บอกว่า

เกือบได้ไปอยู่พร้อมกันสิบเอ็ดชีวิตในที่สงบ
ไม่รู้จะต้องสู้ไปอีกนานแค่ไหน
ไม่รู้ว่าสู้ได้ถึงวันไหน
หมดหนทางแล้วจริงสินะ

ทุกคนในครอบครัวยกเว้นวินเนอร์ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ก่อนจะเป็นไรไปฉุกคิดถึงพี่สาว
เขาจะมาหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเพราะเราไม่ได้
ต้องหาเงินสักก้อนให้เขาได้เดินต่อได้

แต่ก็ไม่รู้ว่าจะดิ้นได้ถึงวันไหนนะ
คืออ่านจากข้อความนี้คือฟังดูแล้วตัดเพาะกับชีวิตจริง
จากนั้นสิบห้ากุมภาพันธ์
คุณขวัญเปลยกับลูกน้องว่ากำลังแบกภาระอยู่
แต่ก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดว่ามันเป็นเรื่องหนักใจอะไรแบบไหน

มีข้อความในโน้ตโทรศัพท์คุณขวัญอีกครั้ง

เขาคงไม่อยากให้เราสิบเอ็ดชีวิตอยู่ต่อไปแล้วจริง

เราก็ขอจากไปพร้อมกันเลยละกัน
ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออยู่รอด

ริบหรี่ทุกวันแล้วนะชีวิต
จนกระทั่งสามวันถัดมาสิบเก้ากุมภาพันธ์ช่วงเที่ยงค่ะ
เฮียตีสั่งคนงานให้ไปซื้อกุญแจล็อกประตู
จากนั้นห้าโมงเย็นวันเดียวกัน
เฮียตีสั่งให้ปิดระบบกล้องวงจรปิด
จากนั้นมีการสั่งให้ถอดปลั๊กทีวีภาพวงจรปิด
ที่สถานตรวจสภาพรถที่เขาเพิ่งเปิดอยู่ข้างกันกับเต็นท์รถ
แล้วในช่วงดึกของคืนวันที่๑๙
ก็ไม่มีใครติดต่อคนในบ้านได้อีกเลย
ซึ่งความผิดปกติเหล่านี้เนี่ยเราไปไล่สอบถามแม่บ้าน
ไล่สอบถามคนที่ถูกใช้ให้ไปซื้อของต่างนานาค่ะ

แม่บ้านและคนงานของเฮตีก็ยืนยันว่ามันเกิดขึ้นตามลำดับนี้จริง

เพราะ ทุกคนในบ้านนะคะไม่มีใครเผยท่าทีว่าเครียด
ท้อแท้สิ้นหวังอะไรให้คนอื่นเห็นเลย
จะมีก็แค่คุณขวัญภรรยาของเฮียตีที่เปลยว่าตอนนี้แบกภาระอยู่

ละมัยชนะการีแม่บ้านนะคะเล่าให้ฟังว่า
นี่แหละคือคนที่แม่เฮียตีใช้ไปซื้อถ่านมาหนึ่งกระสอบ
เฮียตีสั่งเธอว่าไปซื้อถ่านมาหนึ่งกระสอบแต่ยังไม่ต้องก่อ
เดี๋ยวถึงเวลาจะทำเอง
ซึ่งเธอก็ไม่ได้เอกใจอะไรแต่สังเกตเห็นเหมือนกันว่าคนในครอบครัว
ยกเว้นน้องวินเนอร์นะคะมักจะมีการปิดประตูนั่งคุยกัน
คือเหมือนเข้าไปในห้องห้องหนึ่งแล้วก็ปิดประตูนั่งคุยกัน
มีสีหน้าค่อนข้างเคร่งเครียดไม่ร่าเริงหรือว่าคุยเล่นเหมือนเคย
สิบเก้ากุมภาพันธ์ก่อนที่เธอจะกลับบ้านต่างจังหวัด
เฮียตีก็ใช้เธออีกบอกให้ไปซื้อกุญแจมาล็อกประตู
ซึ่งปกติแล้วประตูห้องแม่เฮียตีอะค่ะไม่เคยล็อกเลย
แต่เธอก็ไม่กล้าถามอะไรไง แม่ใช้ให้ไปซื้อเธอก็ไปซื้อ
จากนั้นเธอก็เดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดช่วงสักห้าโมงเย็น
ก็ยังพูดคุยกันไม่ได้มีอะไรผิดปกตินะคะ
จนกระทั่งสองทุ่มโทรไปติดต่อใครไม่ได้เลย
เที่ยงคืนก็แล้วตีหนึ่งก็แล้วก็ยังติดต่อใครไม่ได้

โทรเข้าเครื่องคนอื่นทุกคนปิดเครื่องหมดเลย อืม เนี่ย
คือเขาก็เตรียมตัวกัน ตั้งแต่เริ่มต้นอะ ไปซื้อถ่านเอาไว้ ค่ะ

ภรรยาของเฮียตีก็มีข้อความพิมพ์ทิ้งไว้

เป็นห่วงพี่สาวที่เป็นข้าราชการ
ว่าต้องไปหยิบยืมเงินคนอื่นมาช่วยเหลือครอบครัวของตัวเอง

เนี่ยค่ะสิ่งต่างเหล่านี้มันก็ทำให้เห็นว่า
เหมือนกับคนในครอบครัวคือพร้อมใจกันที่ตัดสินใจฆ่าตัวตายไปด้วยกัน
ทีนี้ค่ะลูกจ้างร้านตรอนะคะนายนรงคำเลิศหรือบี
ก็บอกว่าพุธสิบเก้ากุมภาพันธ์ที่เป็นวันเกิดเหตุ
เนี่ยค่ะเฮียตีบอกว่าจะไปต่างจังหวัดวันพุธ
ปิดร้านวันพฤหัสมาเจอกันอีกทีวันศุกร์
ช่วงเย็นวันนั้นเฮียตีสั่งคนในร้านที่ชื่อเฟิร์น
ปิดกล้องวงจรปิดหมดเลยคุณผู้ชม
ส่วนพี่สาวของเฮตีสั่งถอดปลั๊กทีวีที่เชื่อมต่อกับกล้องวงจรปิด
ปกติแล้วจะถอดทุกวันเสาร์นะคะ
ตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจอะไรว่าทำไมวันพุธก็ถอดแล้วอะ
เพราะว่าจริงแล้วลูกน้องบอกว่าเจ้านายไม่เคยระบายอะไรให้ฟังเลยนะ
ก็ดูเหมือนว่าก็มีความสุขดีปกติกันดี
ส่วนน้องวินเนอร์นะคะลูกชายคนเดียวของเฮียตี
ปกติเป็นเด็กร่าเริงติดโทรศัพท์มือถือมาก
ในวันเกิดเหตุติดต่อไม่ได้เลย
ติดต่อน้องวินเนอร์ไม่ได้เลยอะค่ะ
ทุกทีเขาเวลาใช้อะไรเขาก็ซื้ออะไรมาเขาจะทำอะไรเขาจะให้
แม่บ้านเป็นคนก่อไฟครับแต่รอบนี้เขาไม่
แล้วแม่บ้านถามไหมว่าไปซื้อถ่านจะมาก่อมาทำอะไร
ไม่ได้ถามครับเขาถามแค่ว่าจะเกาะเลยไหมแค่นั้นครับ

จะสองถุงครับไม่มีใครมาทวงเงิน
เพราะว่าอยู่ก็ไม่มีมีแต่ลูกค้ามาตรวจรถ
หรือว่ามาซื้อมาดูรถอะไรอย่างนี้ครับที่เต็นท์

เฟิร์นมาบอกผมว่าเฮียสั่งให้ถอดกล้องวงจร
แล้วก็ให้ผมถอดปลั๊กทีวี
ครับเพราะทุกทีปลั๊กทีวีจะไม่ถอดถอดเฉพาะวันเสาร์วันเดียวเท่านั้น
ก็เลยสงสัยแต่ตอนคืนเขาไปหาผมบ้านเขาบอกว่าเอาซองตลอไปก็คือลูกค้าจะมาเอาอีกวันหนึ่งให้ผมโทรตามลูกค้ามาเอา
ก็เลยเก็บไว้แล้วเขาก็พูดว่าไม่ต้องไปทำงานพรุ่งนี้ให้ให้หยุดพรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันเดี๋ยวเฮียจะไปต่างจังหวัด
เมื่อวานนี้โทรไม่ติดอีกก็เลยมาดูกันตอนเช้า
เขาเบรกลูกน้องอะไรอยู่อย่างเงี้ยเขาพูดแค่นั้น
ก็ต้องย้ำคุณผู้ชมอีกทีว่า
เราพูดกันทุกครั้งนะคะเวลาที่มีข่าวฆ่าตัวตาย
ไม่อยากจะให้มองทางออกนั้นคือเรื่องของการตาย
ถ้าใครเครียดมีปัญหาเรื่องเครียดอะไรก็ตามแต่
เราเคยขึ้นเบอร์ให้เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นเบอร์ให้อีกที
กรมสุขภาพจิต โทรศัพท์ไปปรึกษาได้ นี่ค่ะใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ

เราไม่อยากจะเล่าข่าวการฆ่าตัวตายให้เป็นลักษณะของการชี้นำ

เหตุการณ์นี้ค่ะทางตำรวจบอกว่าก็เรียกคนใกล้ชิดของครอบครัว
มาพูดคุยมาสอบปากคำเพื่อจะหามูลเหตุ
เราพูดกันว่ามูลเหตุก็คือปัญหาเรื่องหนี้สินเรื่องเศรษฐกิจ
คือต้องให้เจอว่าเรื่องหนี้สินเนี่ยมันหนักหนาขนาดไหน
เนี่ยค่ะพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิ
ผู้กำกับสพเมืองพิศนุโลกบอกว่า
เรียกคนใกล้ชิดมาสอบปากคำแล้วสามปากนะคะ
ก็ทำให้ได้ข้อมูลมาว่าทางครอบครัวของเฮียตีเนี่ยค่ะ
กู้เงินมาจากธนาคารไหนบ้าง
ส่วนเงินกู้นอกระบบเป็นกลุ่มเพื่อนที่รู้จักกัน

แล้วดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเดือนหนึ่งเป็นแสน
ก็อาจจะทำให้หมุนเงินจากธุรกิจ
หลายอย่างที่ทำธุรกิจลงทุนไปเนี่ยหมุนเงินไม่ทัน
ตำรวจก็เลยบอกว่าก็มุ่งประเด็นไปที่ปัญหาหนี้สิน
เป็นมูลเหตุแห่งการฆ่าตัวตาย
ผลชนสูตรของแพทย์บอกว่าครอบครัวทั้งห้าคนนี้นะคะ
เสียชีวิตก็เพราะสูดดมสารพิษเข้าสู่ร่างกายในปริมาณมาก
ส่วนใหญ่คนที่เสียชีวิตตามธรรมชาติทั่วไป
แผ่นหลังจะมีเลือดตกสีดำคล้ำ
แต่ถ้าสารพิษเข้าสู่ร่างกายที่แผ่นหลังจะมีเลือดตกเป็นสีแดงสด
ก็สอดคล้องกับหลักฐานทางนิติเวศในที่เกิดเหตุ
ว่าเป็นลักษณะของการรมควัน
อย่างที่บอกนะคะว่าหนึ่งคนที่เขาปักใจมั่นใจว่า
ลูกชายและครอบครัวไม่ได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายเพราะหนี้สิน
ถามว่าทำไมคือคุณพ่อค่ะพาทีมข่าวพาเจ้าหน้าที่
ไปดูทรัพย์สินที่มีอยู่ของเฮียตี

พ่อบอกว่าเนี่ยนะนับที่ดินทรัพย์สินต่างนานารวมแล้วอะ

ถ้าแค่เป็นหนี้ขายพวกนี้ทิ้ง

พ่อก็เลยบอกว่าพ่อมั่นใจว่า

ถึงต้องตัดสินใจทำแบบนี้

พ่อของเฮียตีก็พาทีมข่าวไปดูเลยนะคะ
รอบพื้นที่ภายในบ้าน

แบ่งเป็นพื้นที่ทำธุรกิจเต็นต์รถ
แล้วก็ตรอตรวจสภาพรถ
แล้วก็มีร้านกาแฟ
อยู่ในบริเวณที่ติดกันเนี่ยค่ะ

บาทข้างในบ้านก็มีทรัพย์สิน

นอกจากนี้มีรถยนต์เฮียตี
วมกว่า สิบห้า คัน บางคันเพิ่งซื้อมาใหม่ไม่กี่เดือนเองค่ะ
ก็มีพระเครื่องอีกหลายองค์ด้วยนะ
คือรวมดูทรัพย์สินทั้งหมดแล้วเนี่ย
คุณพ่อให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเสียงแข็งเลยว่า
ผมไม่เชื่อว่าลูกชายจะฆ่าตัวตายเพราะแค่หนี้สิน

มูลค่ามันเกินกว่าที่ลูกเป็นหนี้
ถ้าลูกเป็นหนี้จริงขายทรัพย์สินขายที่ดินมูลค่ากว่าสามสิบล้านบาทเงินเหลือด้วยซ้ำอะ
ค่ะเพราะว่าตามข้อมูลของตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นหนี้สักประมาณสิบล้านกว่าบาทที่เป็นหนี้นอกระบบ
เพราะฉะนั้นพ่อเลยบอกว่าโอ้โหทรัพย์สินในบ้านที่มันเอาไปขายใช้หนี้ได้มันเยอะมาก
เครื่องเสียงเอ่ยเกือบล้านแล้วห้องฟิตเนสอีกล่ะอุปกรณ์อีกทรัพย์สินที่มีพระโครงพระเครื่อง
แล้วถ้าเกิดเป็นหนี้จริงก็ไม่เห็นมีเจ้าหนี้มายึดไปเลยนี่
พ่อเลยตั้งคำถามแล้วก็วานนักข่าววานเจ้าหน้าที่ช่วยกันไขข้อสงสัยหน่อยว่า
ตกลงลูกผมเป็นหนี้หรือลูกผมโดนโกงหรือทำอะไรกันแน่
ที่ผ่านมาผมไม่เคยรับรู้เลยว่าลูกมีปัญหาขนาดนี้
ลูกผมตายยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเจ้าหนี้มาเพียบ
จดหมายหนี้ว่าเป็นหนี้ใครบ้างโดยให้เสมียนของเต็นท์เขียนใส่กระดาษมายื่นให้
ใบหนึ่งเขียนเป็นหนี้ลุงเตี้ยล้านบาทอีกใบเขียนลุงอีทหนึ่งล้านบาท
อีกใบเขียนพี่บอลหนึ่งแสนบาทลุงห้าวและครอบครัวประมาณสิบล้านบาท

ครับคุณก็ไปคิดแทนผมหน่อยสิอย่าถาม อย่างนี้ต้องคิดแทน แล้วเยอะแยะเวลาไม่พูดทำไมต้องมาพูดต่อหน้าตำรวจกำลังจะ
ก็เงินสดธุรกิจก็เงินสด แล้วไม่ทำอะไรเป็นหนี้เป็นสินขนาดนี้
การพนันก็ไม่ได้เล่น เหล้าก็กินบ้างนิดหน่อยบุหรี่สูบ เตะบอล
แต่ไม่เล่นพนันบอล แล้วไปเป็นหนี้หาเนี่ยต้องเป็นสิบสิบล้าน
มันมันมี มันหรือเปล่าหรือเป็นที่ลูกผมอะ อืมที่ผ่านมา
มันหรือเปล่าเป็นหนี้ลูกผมอะแล้วก็แล้วก็ล้างหนี้กันอะ
ทงชัยพ่อของเฮียตีบอกด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาแม้จะแยกกันอยู่กับลูกมานาน
แต่ก็ติดต่อกับลูกตลอดลูกติดขัดอะไรก็โทรมาหา
ล่าสุดเมื่อสิบแปดกุมภาพันธ์ลูกสาวคนโตค่ะ
นางสาวสุธิพรแป้นวงซึ่งก็คือพี่สาวเฮียตี
โทรมายืมเงินพ่อเจ็ดแสนบาทพ่อบอกพ่อมีเงินสดแค่สี่แสนบาท
อีกสามแสนบาทมาเอาอีกทีช่วงสิ้นเดือนนะ
แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้เอาเงินไปพ่อก็ไม่ได้ถามด้วยซ้ำว่าจะเอาเงินไปทำอะไร
แต่มาขอยืมของเงินทีไรคือพ่อให้ตลอดพ่อช่วยตลอด
อีกเรื่องหนึ่งที่คาใจก็คือกล้องวงจรปิดทั้งที่บ้านและที่ร้าน
ทำไมปิดก่อนเกิดเหตุถ้าจะฆ่าตัวตายในบ้าน
ถอดกล้องวงจรปิดทำไมเพราะว่ากล้องวงจรปิดมันเนี่ย
มองออกไปนอกบ้านมันเกี่ยวอะไรกับในบ้าน ค่ะ
แล้วคนที่ถอดกล้องก็เหมือนกับให้ข้อมูลที่ไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่
อันนี้พ่อสงสัยนะคะพ่อบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะเข้าพบตำรวจ
เพื่อให้ข้อมูลตรงนี้ที่พ่อยังคาใจ
เพื่อหาสาเหตุว่าลูกชายและครอบครัวเสียชีวิตเพราะฆ่าตัวตาย
หรือใครมาบังคับข่มขู่หรือใครมาทำให้ตายหรือเปล่า
ค่ะ อืม ข้อมูลเรื่องของหนี้สินคือยังมีอีกหลายมุมนะคะ
เมื่อวานนี้ก็มีทีมข่าวไปคุยกับคนใกล้ชิดของครอบครัวเฮียตี
เฮียตีไปยืมเงินเพื่อนห้าสิบกว่าล้าน
อันนี้เป็นข้อมูลที่ออกมาเรื่อย
ก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวเลขหนี้สินของครอบครัวนี้คือมากน้อยขนาดไหน
ใช่ค่ะ มาดูความคืบหน้าเพิ่มเติมสำหรับกรณีของเฮียตีกันหน่อยนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าไอ้ข้อมูลเรื่องของหนี้สินเนี่ยคือหลายคนมาก
เพราะว่าเฮียตีเองเขาก็มีการชักชวนทั้งรุ่นพี่ทั้งรุ่นน้องทั้งเพื่อน
คนรู้จักคนสนิทหลายต่อหลายคนที่มาร่วมลงทุนแล้วก็อาจจะเป็นหนี้เป็นสินกัน
เราไปรวบรวมมาเอาเท่าที่ชัดเจนก่อนนะตอน นี้ ใช่ ค่ะ
รวบรวมให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะว่าหนี้สินเนี่ยแจกแจงออกมาเป็นอะไรได้บ้าง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้ไปพูดคุยกับนายพิชาติอมรรุ่งรัศมีหรือว่านายกห้าว
เป็นอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนครไทยค่ะ
คนนี้เนี่ยสนิทกันกับครอบครัวของเฮียตีนะ
เขาบอกว่าเขาสนิทกับครอบครัวเฮตีมากเข้านอกออกในบ้านได้เหมือนครอบครัวเดียวกันเลย
เฮียตีไม่ต่างจากน้องชายคนหนึ่งเวลามีปัญหาอะไรก็เอามาปรึกษากันหมด
แต่จะยกเว้นอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเงินเฮียตีไม่เคยปริปากบอกแม้แต่ครั้งเดียวว่ามีปัญหา
คือลักษณะนิสัยส่วนตัวเฮียตีเนี่ยค่อนข้างปากแข็ง
รอบข้างเขาก็เลยไม่รู้ว่ามีปัญหาหรือว่าแบกรับอะไรเรื่องเงินเรื่องไหนไว้บ้าง
ทีนี้มันมีประเด็นไล่ไปทีละอันเลยนะคะ
ประเด็นที่บอกว่าเฮตีไปกู้เงินนอกระบบมาเป็นสิบล้าน
แล้วก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยเดือนละเป็นแสนก็เลยทำให้กดดันแล้วก็ฆ่าตัวตาย
เรื่องนี้นายกห้าวบอกว่าไม่จริงเฮียตีไม่เคยกู้เงินนอกระบบเลย
วิธีการก็คือจะชักชวนพวกเพื่อนพี่น้องคนสนิท
ให้มาร่วมลงทุนธุรกิจเต้นรถด้วยกัน

แต่เวลาให้ก็คือไม่ได้ให้แบบเป็นก้อนใหญ่ตูมเดียว
ก็จะค่อยทยอยโอนเงินให้
แล้วก็มีหลักฐานสลิปการโอนให้ผู้สื่อข่าวเราดูด้วยนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยเฮตีก็จะเป็นคนจ่ายเงินปันผล
ให้กับแต่ละคนที่มาร่วมหุ้นลงทุนกัน

ธุรกิจเต็นต์รถของเฮียตีเนี่ยขายดีมาก
บางวันขายรถได้สิบกว่าคันขายดีมาก
แต่ระยะหลังค่ะพิษเศรษฐกิจ
พอเศรษฐกิจไม่ค่อยดีรถก็ขายยากขึ้น

ประกอบกับไม่ได้จ่ายเงินปันผลให้เพื่อนพี่น้องที่มาร่วมลงทุนด้วยกัน
เฮียตีน่าจะกดดันเรื่องนี้มากกว่า
เพราะอย่างที่บอกคนที่มาร่วมลงทุนได้เนี่ย
คือเพื่อนพี่น้องที่สนิทกันค่ะ

ก็เลยอาจจะทำให้เครียดแล้วก็หาทางออกไม่ได้

สาเหตุที่บอกว่ามีการฆาตกรรมหรืออะไรต่างเนี่ย

เนื่องจากว่าคนที่มาทั้งหมดตรงนี้
ที่เขาอาจจะไปเป็นทุนร่วมกับเขาเนี่ยนะครับ
เป็นเพื่อนสนิทสนมไม่ได้เป็นปล่อยเงินกู้ทั้งนั้น
ไม่มีไปขายเงินกู้นอกระบบหรือแรงสิ้น
เป็นคนที่เขาไปบอกว่ามาลงทุนร่วมกับเขา

ตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าคือเขาปันผลช้า
ผมก็ถามน้องชายว่ามีปัญหาเรื่องการเงินไหม
น้องก็บอกไม่มีเพราะเขาเป็นคนปากแข็งไง

ยกเว้นเรื่องเงินเรื่องเดียวที่ไม่กล้าปรึกษา
ผมก็เป็นห่วงเขาเพราะว่ามันมีการล่าช้า
ของเงินปันผลที่เจ็ดเดือนตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมา
เพราะเหตุผลว่าไฟแนนซ์ปิดยาว
แล้วเปิดมาจากไฟแนนซ์เนี่ยก็จะมีเคสเยอะ

ก็เลยก็ไม่เป็นที่มาของการที่ว่าไม่ได้เอกใจอะไร
มันเป็นความกดดันที่คนที่เขาไปเอามาเนี่ย

เป็นพี่เป็นน้องเป็นคนที่สนิทสนม
เป็นคนที่ไม่เคยไปทวงเขาจนเขาอึดอัดใจว่า
คือไปทำอะไรอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ
ถามผมก็อาจจะเป็นความอึดอัดใจมากกว่า
ซึ่งมันไม่สามารถแก้ไขอะไรได้
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ นี้เกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งนายกห้าวเองนะคะมีการเปิดเอกสารสำคัญ
ที่แสดงให้เห็นว่ามูลเหตุน่าจะมาจากเรื่องหนี้สิน
เพราะว่าครอบครัวเฮียตีเนี่ยมีหนังสือค้างชำระค่าเช่าซื้อรถยนต์
เพิ่งซื้อมาหนึ่งคันมูลค่า หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยสิบสอง บาทค่ะ
เนี่ยค่ะใบนี้เลยที่เขาหยิบมาให้เราดูนะคะ
เขาบอกว่า รถคันนี้เนี่ยคือเป็นการผ่อนจ่าย แปดสิบสี่ งวด
งวดละหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามบาท
เริ่มชำระงวดแรก สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้า
แต่ปรากฏว่าเฮียตีเนี่ย
ค้างจ่ายค่างวดตั้งแต่งวดวันที่สิบห้าธันวาคมปีที่แล้ว
คือค้างติดต่อกันมาเนี่ยสามงวดแล้ว
คิดเป็นเงินพร้อมดอกเบี้ยปรับอยู่ที่ประมาณห้าหมื่นบาทค่ะ
ทีนี้ไปคุยกับอีกคนนึงที่ก็เป็นคนที่มาร่วมลงทุนธุรกิจกับเฮียตีนะคะ
เขาบอกว่าเขารู้จักกับเฮียตีมาร่วมสิบปีแล้ว
ตั้งแต่สมัยเฮียตียังขายเนื้อหมูอยู่จนกระทั่งมาเปิดเต็นต์รถ
และปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ตัดสินใจร่วมลงทุนในธุรกิจเต็นท์รถกับเฮียตี
เขาบอกว่าตลอดเกือบสองปีที่ผ่านมาเขาก็ได้รับกำไรปันผลตรงเวลาทุกเดือนนะคะ
มีสามอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละที่เริ่มจ่ายเงินปันผลไม่ตรงตามกำหนด
แต่เฮียตีเองก็ไม่เคยเล่าหรือว่าบอกเล่าว่ามีปัญหาอะไร
หรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวบ้าง
เพื่อนที่ร่วมลงทุนด้วยกันก็ไม่มีใครไปเร่งรัดตามเงินจากเฮียตีแม้แต่คนเดียว
เพราะว่าอย่างที่บอกก็เป็นเพื่อนพี่น้องที่สนิทกันนะคะ
ก็เข้าใจกันแหละว่าเออที่ช้าก็อาจจะคงมันมีความขลุกผลักอะไรตรงไหน

ก็เลยกลายเป็นอาจจะเป็นความกดดันตรงนี้ที่ทำให้เฮียตีก่อเหตุสลดก็เป็นไปได้
ซึ่งวันนี้นะคะก็มีการมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ด้วย
เพราะว่าเฮียตีเนี่ยได้ใช้ชื่อของเพื่อนคนนี้ค่ะ
ซื้อรถเอาไว้สองคันทำให้เขาเองกลายเป็นหนี้
เขาก็เลยอยากได้รถสองคันนั้นคืน
แต่มันเอาออกมาจากบ้านเฮียตีไม่ได้
เพราะว่าตำรวจมอบหมายให้พ่อของเฮียตีเป็นคนดูแลทรัพย์สินทุกอย่างในบ้าน
แรกเครียดครับตอนนี้เริ่มทำใจได้พอประมาณ
จากที่ลงทุนเขาล้านสองแล้วตอนนี้กลับมาเป็นหนี้สองล้านครับ

หลักฐานมันเป็นการร่วมลงทุนครับมันไม่ใช่เป็นมันไม่ใช่เป็นการกู้
ทีนี้นะคะเรามาสรุปกันค่ะว่าครอบครัวของเฮียตี

ถึงทำให้เกิดความเครียดเกิดความกดดัน
จนถึงขั้นฆ่าตัวตายทั้งครอบครัว
ส่วนแรกนะคะโฉนดที่ดินประมาณหกไร่ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยพื้นที่บ้านเต็นท์รถ ร้านกาแฟตรอ.
ตรงนี้ค่ะนำไปฝากไว้กับธนาคารนะคะ
ประมาณสิบสี่ล้านบาทนะคะ นี่ เอาไปเข้าธนาคารไว้
ส่วนที่สองค่ะเงินและที่เพื่อนกับคนสนิท
เอามาร่วมลงทุนในธุรกิจเต็นต์รถร่วมกันนะคะ
ไม่ได้ยืมนะคะแต่เป็นการลงทุนร่วมกันนะคะ
ก็มีจากครอบครัวของนายกห้าว มาจากแม่พี่ชายน้องหลาน
รวมกันเนี่ยประมาณสิบล้านบาท แล้วก็ยังมีคนอื่นอีก
ร่วมลงทุนธุรกิจด้วยกันประมาณสิบคน
ถ้ารวมเงินก้อนนี้นะคะเป็นเงินในการลงทุนร่วมทำธุรกิจ
ประมาณยี่สิบล้านบาทนะคะ เงินจำนวนนี้ไม่ได้แบบโอ้โหโอนไปให้เฮียตีรอบเดียว
เป็นก้อนใหญ่ยี่สิบล้านนะแต่เป็นลักษณะของการค่อยค่อยโอน
ค่อยลงทุนไปด้วยกันนะคะเพิ่มทุนไปเรื่อย
ลงทุนเพิ่มไปเรื่อยประมาณช่วงสองสามปี
รวมแล้วประมาณยี่สิบล้าน
สุดท้ายนะคะยอดหนี้ที่เช่าซื้อรถยนต์ที่ซื้อมาหนึ่งคัน
หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นสองพันหกร้อยสิบสองบาท
ต้องผ่อนจ่ายแปดสิบสี่งวดงวดละหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามบาท
เริ่มจ่ายงวดแรกสิบห้าพฤษภาคมตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ
เฮียตีจ่ายไปแล้วสิบเก้างวดค้างจ่ายมาสามงวด
ตั้งแต่งวดสิบห้าธันวาคมปีที่แล้วอะค่ะปีหกสอง
ยังเหลือที่ต้องชำระอีกหกสิบสองงวดนะคะ
อันนี้คือ เบื้องต้นของหนี้สินครอบครัวของเฮียตี งวด

ก็ต้องดูนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมูลเหตุจะเป็นเรื่องนี้จริงหรือเปล่า
หรือว่าจะเป็นอย่างที่พ่อของเฮียตีเขาพยายามจะหาคำตอบอยู่
อันนี้ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่สอบปากคำทั้งกลุ่มคนที่มา ร่วมลงทุนอย่างใกล้ชิดกันก่อนนะคะ ค่ะ นะคะ